อีกหนึ่งความเชื่อเกี่ยวกับร่างทรงองค์เทพนะคะ
ว่ากันว่างานนี้นะร่างทรงแสดงอิทธิฤทธิ์ฟันแทงไม่เข้าเลยค่ะ

อ่าค่อยดูไปนะคุณผู้ชมที่บ้านเลขที่สี่สิบหกหมู่แปด
บ้านสาราตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
ที่บ้านอาจารย์พานุมาตรสุธรรมเมงนะคะ
งานนี้ก็มีการชุมนุมร่างทรงองค์เทพเจ้าเจ้าพ่อเจ้าแม่ต่าง
ทั่วภาคเหนือล้านนามาร่วมกันมากกว่า

อาจารย์พานุมาตรบอกว่างานนี้เป็นงานบวงสวงประจำปีของตำหนักนะคะ
แน่นอนก็จะมีร่างทรงมาหมดเลย
มาร่วมงานเพราะว่าปีหนึ่งมีครั้งหนึ่ง
เพราะฉะนั้นเป็นงานใหญ่ใครก็เฝ้ารองานนี้
ร่างทรงแต่ละคนจะมาพบปะกัน
พูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์สารทุกข์สุขดิบแล้วก็มาทำพิธีร่วมกัน
สิ่งหนึ่งที่ร่างทรงชอบเหลือเกินคือการฟ้อนรำ

เป็นการฟ้อนรำถวายให้แก่องค์เทพต่าง
รวมถึงการแสดงฟ้อนดาบรำดาบด้วย

ก็เหมือนคนที่มีวิชาเขาได้มาร่วมสังสรรค์เสวนากัน
งานนี้ก็มีวงดนตรีปีภาษพื้นเมืองเล่นบันเลงไปอย่างสนุกสนาน
เอาดูและนี่นี่เป็นไฮไลท์เลยคุณ
การที่มีคนนี่นะที่เขาเป็นร่างทรงคือเขามีวิชาใช่ไหม
แล้วเขาก็มารำดาบแบบนี้ค่ะรำดาบกวัดไปแกว่งมาแล้วบางทีก็เอามาฟันแทงตัวเองอะ
ว่ากันว่าฟันแทงไม่เข้าอะ แต่ดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณและอย่าไปทำตามนะครับ
นี่เป็นเรื่องวิชาแต่ละคนนะคนมีครูบาอาจารย์มีวิธีการในการนำเสนอ

ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งพิธีกรรมที่เราก็คงไม่ได้เห็นกันได้ง่าย
ปีหนึ่งครั้งหนึ่งจัดกันที่พยาวนะคะ

ยังไม่ไปยังไม่ไป แต่ถ้าไปเดี๋ยวจะมีคนไปด้วย ค่ะ